เป็นคดีใหญ่นะคะสำหรับกรณีกำนันตำบลปอที่อำเภอเชียงอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ถูกคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธสงครามเลยนะคะยิงถล่ม
ในรถของกำนันมากันสี่คนมีตัวกำนันมีภรรยามีลูกอีกสองคน
ตัวภรรยากับลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตตัวกำนันกับลูกชายก็ได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะ
คือความคืบหน้าเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของความขัดแย้งภายในพื้นที่ที่กำนันเขามีความเคลื่อนไหว
เรื่องเกี่ยวกับกลุ่มมงค์ด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดอันนี้เนี่ย
ให้น้ำหนักเยอะเลยเพราะว่ามีหลายคดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
มันเป็นคดีที่คนร้ายก่อเหตุแบบเชื่อมโยงกันนะคะ
แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
เบื้องต้นคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
เพราะไปดูจุดเกิดเหตุไปดูร่องรอยกระสุนไปดูรถเนี่ยนะคะ
กระสุนมาจากด้านหน้าด้านข้างเหมือนแบบเตรียมการรู้จุดอย่างดี
พันธุ์ตำรวจเอกพศวีโชธเทียนชัยวัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายบอกว่าวันนี้เนี่ย
คลี่คลายคดีก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
สำหรับกรณีที่คนร้ายยิงถล่ม
กำนันทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษ
กำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
กำนันเองก็เจ็บสาหัสลูกชายสามขวบก็เจ็บสาหัส
แต่ว่าภรรยากับลูกสาวห้าขวบเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังเป็นชุดสืบสวน
แต่ละชุดหลายชุดเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
ชุดสอบสวนเขาไปเข้าพบกับพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะคะ
แล้วก็ไปสอบปากคำกำนันที่ได้รับบาดเจ็บกำนันทวีศักดิ์
คือตอนนี้เนี่ยตัวกำนันเขาก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัวด้วย
ก็ขอย้ายโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขอย้ายไปเรียบร้อย
แนวทางเนี่ยก็ตั้งไว้หลายเรื่องยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งนะคะอย่างที่บอก
เรื่องการเมืองท้องถิ่นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวเรื่องยาเสพติด
อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปล่ะค่ะว่าอำเภอเวียงแก่นเนี่ยเป็นตะเข็บชายแดนติดกับลาว
เป็นเส้นทางแก๊งค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติดเข้าประเทศ
แล้วก็ก่อนหน้านี้จับกลุ่มโอ้โหยาเสพติดมูลค่าเป็นพันล้านนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตรก็บอกว่า
กำนันทวีศักดิ์ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
แต่ท่านรองผบตรบอกว่าไม่สามารถระบุได้ว่าเกี่ยวข้องในลักษณะไหนอย่างไร
เพราะตัวกำนันเองฐานะร่ำรวยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนแล้วก็สอบปากคำกำนันทวีศักดิ์และคนที่เกี่ยวข้อง

ส่วนปมสังหารเนี่ยนะคะจากการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุถนนมันลาดชันนะคะคุณผู้ชม
แล้วรถเนี่ยต้องชะลอความเร็วทางตำรวจก็เลยเชื่อว่าคนร้ายรู้จุด
คือดักซุ่มอยู่รู้ว่าจุดตรงนี้มันเป็นเนิน
คนขับรถมาต้องชะลอแล้วก็ยิงแบบตรงจุดได้ง่ายไง

แล้วคนร้ายน่าจะมีความชำนาญในพื้นที่นะคะ
คนก่อเหตุไม่ต่ำกว่าสองคนแน่
แนวทางตอนนี้ก็เน้นไปที่เรื่องของยาเสพติดนะคะ
คือต้องดูว่าถ้ากำนันทวีศักดิ์เสียชีวิตไป
มีใครได้ประโยชน์มีใครเสียประโยชน์บ้าง

ไปดูที่จุดเกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
เป็นถนนเส้นทางผาตั้งภูชีฟ้า
บริเวณบ้านร่มฟ้าทองหมู่๑๘
ตำบลปอำเภอเวียงแก่นนะคะ
ก่อนถึงจุดที่คนร้ายดักสังหารเนี่ย
ขึ้นเนินเป็นช่วงที่ต้องชะลอรถ
เหมือนคนร้ายเขารู้จุดนี้ต้องชะลอรถ

พอขับมาถึงจุดนี้คนร้ายยิงใส่เลย
ปืนอากาศปืนลูกซองยาว
ยิงในลักษณะเป็นมุม สี่สิบห้า องศาค่ะ
กระสุนเข้าทางด้านข้าง

ทะลุไปทางขวาและด้านหลังของรถ
คมกระสุนเนี่ยพุ่งเข้าใส่ในรถด้านซ้ายนะคะ
ดังนั้นคนที่นั่งด้านซ้ายคือภรรยา

กับลูกสาวอยู่ด้านหลัง
เสียชีวิตเพราะว่ากระสุนมันมาทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะ

ก็เลย บาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ

ถอยหลังลงเนินไปสักสิบเมตรถึงสิบห้าเมตร
ตำรวจเจอปลอกกระสุนปืนสองขนาด

แล้วก็มีหัวกระสุนปืนอีกจำนวนนึงนะคะ
ตกอยู่ข้างทางสองจุดด้วยกัน

ก็กำนันทวีศักดิ์ตอนนี้อาการแม้จะดีขึ้นแต่ว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าปัญหาสำคัญก็คือว่า
พวกเศษของกระสุนเข้าไปที่ตาทั้งสองข้างด้วย

ส่วนลูกชายคนเล็กสามขวบก็บาดเจ็บที่แถวบริเวณขานะฮะ
ลูกสาวคนโตห้าขวบนี่เสียชีวิตพร้อมกับภรรยานะครับ
ซึ่งบรรยากาศในงานศพของเด็กหญิงธัญพรยอดมณีบรรพฤษ
ลูกสาววัยห้าขวบของกำนันทวีศักดิ์นะครับ
ตอนนี้ศพก็ตั้งอยู่ที่บ้านพักมีญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน
มาร่วมงานด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
ก็ต้องทำพิธีตามประเพณีของกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์นะครับ
มีการนำเนื้อสุกรอาหารมาเลี้ยงญาติและชาวบ้าน
ที่ไปร่วมไว้อาลัยตลอดทั้งวัน
ขณะที่พิธีมีการดำเนินกันแบบมงค์นะครับ
มีการสวดแล้วก็เป่าแคนมงค์
เพื่อส่งวิญญาณผู้ล่วงลับไปสู่สุขติ
แล้วก็จะมีพิธีฝังศพเด็กหญิงธัญพร
เวลาเที่ยงวันพรุ่งนี้ที่ชาปณสถานของหมู่บ้าน

ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้

เขาจะไม่จัดวันเดียวกัน เขาก็เลยเอาทางลูกสาวมาก่อนนะครับ
ส่วนศพของภรรยาของกำนันทวีศักดิ์ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ยังต้องรอการตรวจพิสูจน์อีกด้วยนะครับ
นายมนตรีอนุชิตวรการผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้วยหานยืนยันว่านายทวีศักดิ์เป็นคนดี
มีนิสัยตรงไปตรงมาเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในพื้นที่ทั้งตะบนป่อ
โดยเฉพาะหมู่บ้านห้วยหานที่มีประชากรกว่า สองพัน คนจากทั้งหมด สี่ร้อย กว่าหลังคาเรือน
ดังนั้นจึงไม่ทราบสาเหตุว่ามาจากเรื่องใด
เพราะแม้จะเป็นคนตรงไปตรงมาที่ทำให้อาจมีผู้เสียผลประโยชน์บ้าง
แต่ก็คงไม่ถึงขั้นต้องมายิงถล่มกันอย่างโหดเยี่ยมเช่นนี้
การ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท สูงสุด ที่ ระหว่าง หมู่บ้านและระหว่างสามหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างเงี้ย ที่เรื่องที่เขาไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ก็เอามาให้พ่อกำนัน ไกล่เกลี่ยด้วยอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดก็เราก็ มา มาชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายของรัฐ
กำนันทวีศักดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับเลือกให้เป็นกำนันตำบลปจนถึงปัจจุบัน
แล้วก็ได้รับเลือกจากกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์ด้วยนะคะ
จากองค์กรต่างๆให้เป็นประธานชมรมม้งแห่งประเทศไทย
ทั้งที่กำนันทวีศักดิ์เคยปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ว่าไม่อยากรับตำแหน่ง
แต่เสียงส่วนใหญ่ก็ยกมือให้รับตำแหน่งนี้
จนสุดท้ายก็รับตำแหน่งนี้แล้วก็ทำหน้าที่นี้มาจนปัจจุบัน
ก็ทำหน้าที่เป็นประธานชมรมเป็นวาระนะคะคราวละสี่ปีทำมาสี่สมัยแล้ว
ในประเทศไทยมีชาวมงค์อยู่ประมาณหนึ่งแสนคน
ก็ถือว่ากำนันทวีศักดิ์เองได้รับการยอมรับจากชาวมงค์ในพื้นที่
แล้วก็ทางตำรวจบอกว่าลองย้อนกลับไปดูสองคดีในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ
ปีห้าเก้าช่วงเดือนเมษายนก็มีผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดเชียงราย
ก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านคุอำเภอเวียงแก่นเนี่ย ถูกดักยิงตายลูกสาว
สาหัสขณะขับรถ แต่ละเหตุการณ์เหล่านี้ตำรวจบอกว่า ครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นชาวมงค์ที่เกี่ยวยงกันหมด
ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าแต่ละคดีรวมถึงคดีนี้

รายงานข่าวบอกว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ

ใกล้ถึงตัวผู้บงการในการก่อเหตุแล้วด้วย
ก็ลงพื้นที่เก็บรวบรวมหลักฐานกันอยู่นะครับ
ชุดคลี่คลายคดีจะประชุมอีกครั้ง สามสิบ เมษายนนะครับ